ที่จังหวัดขอนแก่นมีผู้ชายคนหนึ่งคลุมคลั่งนะฮะอารวาสไปเรื่อย
อืมทำลายทรัพย์สินบ้านเรือนชาวบ้านเขาเสียหายไปห้าหลัง
เด็กชายวัยแปดขวบคนหนึ่งถูกกระจกบาดบาดเจ็บอีกคนก่อเหตุเนี่ย
ยังใช้มีดกรีดแขนตัวเองด้วยนะไปดูวินาทีที่เจ้าหน้าที่เข้าไประงับเหตุกันนะครับ
ครับ ใส่กุญแจมือ ใส่กุญแจมือก่อน.
ตอนนี้ควบคุมตัวได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูความเสียหายนะครับ
นี่ครับช่วงที่ตำรวจนำกำลังไปควบคุมตัวผู้ชายคนหนึ่งที่มีอาการคลุมคลั่งนะครับ
อารวาสทุบทำลายทรัพย์สินข้าวของของชาวบ้านเสียหายไปเยอะแยะไปหมด
ผู้ชายคนนี้ก่อเหตุแล้วไปหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านบ้านของชาวบ้านนะ ไม่ใช่บ้านของตัวเอง
ไปทุบทำลายทรัพย์สินของชาวบ้านในพื้นที่บ้านหนองนกเขียน ที่ตำบลหนองน้ำใสอำเภอบ้านไผ่นะฮะก็ไประงับเหตุนะครับ
คือแต่ละคนเนี่ยต้องถือไม้ไว้ป้องกันตัวด้วยหลังจากผู้ชายคนนี้ก่อเหตุ
หนีไปเรื่อยนะครับเข้าบ้านนู้นออกบ้านนี้ เข้าเล้าไก่ด้วยนะไปหลบ
ในร้าวไก่ของเพื่อนบ้านเนี่ยได้ยินเสียงไก่ร้องอยู่เลยต้องใช้
ไม้งามเข้าไปนะฮะแล้วก็โล่นะครับ ไปจับกลุ่มตัวไว้ ผู้ชาย
คนนี้นะครับตอนที่ถูกควบคุมตัวได้ก็มีสภาพบาดแผลหลาย
แห่งตามร่างกายนะครับ มีแผลที่แขนตัวเองด้วย แต่เป็นแผลที่
เขาเนี่ยใช้มีดปลายแหลมกรีดแขนตัวเองนะครับ ก็ต้องนำตัว
ส่งโรงพยาบาลนะฮะหลังจากควบคุมตัวได้มีเด็กชายวัยแปดขวบ
คนหนึ่งก็ถูกเศษกระจกแตกนะที่มันตกใส่แขนขณะนอนหลับ
อยู่ในบ้านอะหลังจากคนนี้มาทุบกระจกเอาก็บาดเจ็บ
ไปอีกคนนึง บ้านของชาวบ้านเสียหายไปห้าหลังนะครับมีรถยนต์
อีกสองคันนะถูกทุบกระจกหน้าต่างประตูอะไรพวกนี้ครับเนี่ยเห็น
นะเดินผ่านบ้านไหนก็ทุบไปเรื่อยนี่ฮะแล้วยังพยายามไปจุดไฟ
เผาบ้านชาวบ้านด้วยนะ ดีเขาไล่กันทัน เนี่ยฮะทุบไปหมด มีเด็กนอน
หลับอยู่แล้วเศษกระจกตกลงไป บาดแขนไปอีก ห้าหลังครับโดนแบบนี้ แม่ของ
ผู้ชายที่ก่อเหตุบอกว่าลูกชายเนี่ยตกงานนะไม่มีครอบครัว ชอบ
เกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็ชอบดื่มเหล้า ต้องกินยารักษาอาการ
ทางจิตอีกเคยอารวาสจากเมาเนี่ยบ่อยครั้งแต่ว่าครั้งเนี้ย
ก่อเหตุรุนแรงที่สุด ชาวบ้านนี่ก็หวาดระแวงกันหมดแล้วฮะ กลัวว่าจะ
มาก่อเหตุซ้ำตอนนี้ก็นำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลบ้านไผ่
ก่อนนะครับอาการบาดเจ็บเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องประสาน
เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลจิตเวทนะครับมาตรวจรักษาอาการ
ทางจิตนะ ถ้าเกิดว่ามีอาการทางจิตก็ต้องส่งไปรักษา
กันต่ออีก โอ้โห อืมใช่ค่ะ